คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุประทึกเหตุการณ์นี้
คุณลุงคนหนึ่งดื่มเหล้าเมาเพราะเครียด

แล้วทีนี้ครับจะกระโดดลงมาจากห้องชั้นสี่

ลุงคนนี้ห้อยต่องแต่งแบบนี้

คือผู้ชายคนนี้เป็นคุณลุงวัยหกสิบสามปี

จากหน้าต่างห้องชั้นสี่นะครับ
แล้วเนี่ยทะลุระเบียงออกมาแล้วนะคุณนะ

เพราะน้องชายของเขาดึงแขนเขาไว้
ส่วนห้องข้างล่างเขาก็พยายามที่จะขึ้นไปช่วยแหละครับ
และทีนี้ครับห้องข้างล่างเขาขึ้นไป
เพื่อให้คนห้องข้างบนเปิดประตูให้หน่อย
แล้วก็แจ้งกับตำรวจให้มาระงับเหตุนะครับ
นี่ตำรวจก็ไปเลยภายในอาคารสูงสี่ชั้น

ตำบลบางครุอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ

นี่หลังจากที่น้องชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
พี่ชายของตัวเองกลับขึ้นมาที่ห้องได้ละ
ตำรวจเข้าไปเนี่ยตัวของผู้ก่อเหตุนะคุณ
ลุงวัยหกสิบสามปีเนี่ยยังแบบว่าโอ้โหพูดอยู่อย่างเดียวเลย
ปล่อยกูปล่อยกูกูอยากตายอะไรอย่างนี้
ปล่อยปล่อยอยากตายนะครับ
นี่แหละครับชายคนนี้ก็ยังอยู่ในสภาพมึนเมานะฮะ
แล้วก็พยายามที่จะออกไปที่ระเบียงห้อง

แต่ว่าทางน้องชายทางญาติแล้วก็ตำรวจคอยห้ามปรามไว้นะครับ
ตัวของน้องชายคุณลุงก็คือนายประทีบอินแก้วอายุห้าสิบเอ็ดปี
บอกว่าคือพี่ชายมาหาตัวเขาที่ห้องพัก

เนื่องจากภรรยากลับบ้านที่ต่างจังหวัด
เมื่อวันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ตัวของพี่ชายก็พยายามโทรติดต่อภรรยา
ติดต่อไม่ได้แล้วมารู้ภายหลังว่าภรรยาไม่ได้กลับบ้าน

แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ
ก็เลยเกิดความเครียดเลยมาหาน้องชาย
มานั่งดื่มกินกันอยู่ในห้องนี่แหละครับ

พี่ชายก็บ่นอยากตายอยากกระโดดอาคารฆ่าตัวตาย
ตอนแรกน้องชายคิดว่าพูดเล่นแต่จู่คุณ
พี่ชายลุกพลวดพลาดเดินไปที่ระเบียง
แล้วก็เหมือนจะไปสูบบุหรี่แต่ไม่สูบนะคุณนะ

ตัวน้องชายรีบวิ่งไปคว้าแขนได้ทัน
แล้วก็ทำให้พี่ชายคาอยู่ที่ระเบียง
น้องชายพยายามช่วยดึงขึ้นมาอย่างปลอดภัย

น้องชายตัวใหญ่ยังมีกำลังวางชาในการดึงพี่ชายขึ้นมานะครับ
นี่ตำรวจมาแล้วตัวพี่ชายเขาก็ยังแบบ
ตัวคุณลุงก็ยังแบบโอ้ยังเมานะ

ทีนี้ตำรวจก็เลยให้น้องชายแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ย
พาคุณลุงคนนี้ไปด้านล่างเพื่อสงบสติอารมณ์

เพราะว่าได้กระโดดจากระเบียงทะลุระเบียง
แล้วก็ไปติดอยู่ตรงหลังคากันศาสตร์ของห้อง
จนมีแผลฟกช้ำตามลำตัว
ทีนี้ก็ต้องมาดูแลเรื่องของจิตใจกันต่อด้วยนะครับ

ที่น้องชายแล้วก็ญาติอยู่แถวนั้นถึงไปคว้าตัวได้ทัน
ถ้าเกิดว่าคุณลุงแกอยู่ห้องคนเดียวแล้วเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
โอ้โหมันจะเกิดอะไรขึ้นเนอะ